ดูราคาของเนื้อสัตว์กันหน่อยสิคะวันนี้เป็นยังไงบ้าง
หมูเนื้อแดงคงที่นะคะหนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
สะโพกไก่ แปดสิบห้า บาทต่อกิโลกรัมค่ะ
เนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ก็คงที่ห้าบาทต่อฟองนะคะ
งั้นไปดูราคาปลาที่ตลาดบ้านเรากันหน่อยจ้า
ราคาปลาวันนี้ปลานินค่ะเจ็ดสิบบาทต่อกิโลกรัม
ปลาทูนึ่งหนึ่งร้อยสี่สิบบาทต่อเข่ง
สลิดอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบห้าบาทต่อกิโลกรัม
และปลาช่อนวันนี้หนึ่งร้อยหกสิบบาทต่อกิโลกรัม
ช่วงนี้ปลาทะเลอาจจะแพงอาหารทะเลอาจจะแพง
แต่ว่าลองทานปลาน้ำจืดกันดูนะคะ